อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นที่สงขลาคุณผู้ชมครับมีคนร้ายไปลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟครับส่งผลให้รถไฟเป็นขบวนขนส่งสินค้าตกรางเสียหายไป สิบเอ็ด ตู้นี่ภาพมุมสูงแบบนี้เลยนะฮะก็โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับโดยเหตุการณ์นี้เป็นขบวนรถไฟแล้วก็เป็นตู้รถไฟที่ตกรางครับล้มระเนระนาดกันอยู่นะครับเป็นรถไฟขนส่งสินค้าขบวนที่หนึ่งอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดครับสายหาดใหญ่ประดังเบซาก็มีการบรรทุก
เป็นยางพาราแท่งครับที่บรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกขายไปยังมาเลเซียครับความเสียหายทั้งหมดสิบเอ็ดตู้ซึ่งตกรางแบบนี้จากทั้งหมดยี่สิบตู้ด้วยกันนะฮะรวมทั้งตู้คอนเทนเนอร์มันก็พังมีแบบกระจายจากแรงระเบิดแบบนี้ฉีกขาดเลยไปกองอยู่ริมทางนะฮะแล้วก็ ความยาวตรงนี้สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้นะเคราะห์ดีพนักงานประจำรถไฟทั้ง
เส้นทางรถไฟหาดใหญ่ประดังเบซาเนี่ยนะอันนี้บอกว่าเป็น
เป็นครั้งแรกนะแต่เขามีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้เป้าหมาย
ของคนร้ายน่าจะต้องการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวและ
เศรษฐกิจในพื้นที่มากกว่าต้องการจะปองร้ายคนทำให้
คนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะส่วนการกู้ขบวนรถไฟแล้วก็
การซ่อมแซมรางรถไฟเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะทำนะแต่ใน
ส่วนของหัวรถจักรเองเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรตอนนี้เอา
ไปเก็บเอาไว้ที่สถานีรถไฟประดังเบซานแล้วนะครับส่วน
คำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วการเดินทางของเส้นทางหาดใหญ่
ประดังเบซาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก็ต้องหยุดชะงักชั่ว
คราวเพราะไปไม่ได้นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการ
เดินทางลงไปเส้นทางนี้นะโทรศัพท์ไปถามก่อนคอร์เซ็นเตอร์ของ
การรถไฟหนึ่งหกเก้าศูนย์ว่าเอ๊ะขบวนของฉันไปได้
หรือเปล่าทางเปิดหรือยังใดนะแล้วก็อยากให้เจ้า
ที่ออกมาประกาศเรื่องความปลอดภัยว่าตรวจสอบแล้วปลอด
ภัยไหมเดี๋ยวประชาชนผู้ใช้บริการที่เป็นขบวนรถ
ไฟผู้โดยสารคนอื่นจะไม่กล้าโดยสารเพราะว่าไม่รู้
ว่ามันปลอดภัยหรือยังนะครับ ใช่ก็ต้องกันประชาชน
ออกจากตรงบริเวณนั้นด้วย นะคะ อืม